ช่วงนี้นะคะเรากลับไปติดตามบรรยากาศการลงพื้นที่
แก้ไขปัญหาภัยแรงของนายกรัฐมนตรี
ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์กันอีกครั้งนะคะ

พื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ก็ใช้เวลาพูดคุยกับประชาชนนานเป็นพิเศษนะคะ
ซึ่งขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการพูดคุยกับประชาชนบนเวทีค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ย้ำมาตลอดนะคะว่า
การลงพื้นที่ครั้งนี้ไม่ได้มานำปัญหามาให้ค่ะ
แต่ว่านำมาเพื่อที่จะแก้ปัญหารวมถึงการปฏิรูประบบการเกษตรด้วยค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยนายสมคิตจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พลเอกชัดชัยสารีกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหก
รัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดชายนาฏ
เพื่อติดตามการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลในการแก้ปัญหาภัยแรงค่ะ
ซึ่งจุดแรกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
ได้ลงพื้นที่ที่ศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพ
การผลิตสินค้าเกษตรตำบลบึงประทูอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
โดยได้รับชมนิทัศกาลที่ได้รับการดำเนินงาน
ตามแนวทางของรัฐบาลในการปลูกพืช
ใช้น้ำน้อยทดแทนการทำนาปรัง
ค่ะทั้งเช่นการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ถั่วเหลืองถั่วเขียว

ขณะเดียวกันค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอบคุณชาวบ้าน
และประชาชนที่มารับฟังนโยบายในวันนี้นะคะ
ว่าที่เข้าใจนโยบายประชารัฐค่ะ
ที่จะต้องปรับเปลี่ยนการทำนาจากสภาพภัยแรง
รวมถึงพูดคุยสอบถามชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน

เพราะหากทำนาไม่มีน้ำก็จะเกิดความเสียหายค่ะ
นอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังได้กล่าว

วันนี้ค่ะต้องเดินหน้าในการในการในรูปแบบโครงสร้าง
ประชารัฐค่ะเพื่อให้เกิดความเชื่อมโยง
จนเกิดการบูรณาการอยู่เป็นรูปธรรมค่ะเช่นกระทรวงมหาดไทย
ไปดูเรื่องที่ดินทำกินและกระทรวงเกษตรไปหาพันธุ์พืช
และวิธีการปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยค่ะ
ข้างบนทำข้างล่างไม่ทำไปไม่ได้
เดี๋ยวผมจะให้รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจเนี่ยว่าในภาพของเศรษฐกิจนะ

สามก็คือรัฐมนตรีเกษตร นะกำลังแก้ปัญหามา
หัวเป็นน็อตอยู่เนี่ยสองปีมาแล้ว
แก้ปัญหาเรื่องที่ดินเรื่องป่าเรื่อง
รัฐบาลค่ะมีความพยายามที่จะช่วยเหลือกเกษตรกร
จากปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำค่ะ
พร้อมกับยืนยันว่ากองทุนหมู่บ้านเป็นกลไกและเครื่องมือของรัฐบาล
ไม่ใช่เครื่องมือนักการเมืองที่มาแจกแค่เงิน
แต่เป็นการรดน้ำจากรากเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเอง
และเกษตรกรทั่วประเทศด้วยค่ะ
ทางนี้ค่ะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นการพูดกับกับประชาชนบนเวทีแล้วนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปที่ไปประชุมคณะกรรมการส่วนร่วมกลาง
คณะกรรมการกรอกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง
เกี่ยวกับโครงการและแผนงานเพื่อการบริหารจัดการภัยแรง
รวมถึงแผนบริหารจัดการน้ำในพื้นที่สี่จังหวัด
อย่างเช่นจังหวัดนครสวรรค์กำแพงเพชรพิจิตรและอุทัยธานีด้วยค่ะ
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีกล่าวเสร็จนะคะ
ก็จะไปเปิดแล้วก็มอบกุญแจตักข้าวตักรถเพื่อที่จะตักข้าวให้กับชาวบ้านค่ะ
แล้วก็จะพูดคุยกับประชาชนเพื่อรับฟังปัญหาโดยตรงด้วยค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ